คุณผู้ชมลองไปดูคลิปนี้นะคะตำรวจเขาก็ออกตรวจพื้นที่นะคะแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปในซอยมารีนิเวศสิบสองลาดกระบังกรุงเทพ
ขี่ไปแล้วโอ้โหทำไมสิ่งนี้มันไปโผล่อยู่กลางซอยแล้วไม่ได้มีอยู่อันเดียว มีหลายอันด้วย เอาลองไปดูอะไรคะ ครับ เหรอ
นี่ค่ะเสาไฟค่ะ ไม่ได้มีแค่ต้นเดียวนะคะ สักสี่ต้นได้ค่ะ อยู่ตรงกลางบ้างเอียงไปหน่อยบ้างเสาเอียงบ้าง
นี่ค่ะตำรวจเลยต้องขี่แบบอุ้ยปาดไปปาดมาปาดไปปาดมาแบบนี้มันไปอยู่ตรงนี้ได้ยังไงคะ
เราส่งคุณกั้งพัชรวรินทร์ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบค่ะก็มีเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบถนนพื้นที่ตรงนี้มีเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าไปดูด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่มิตซังโรมันคาทอลิกคนที่ดูแลถนนตรงนี้ค่ะในอาร์ตจิตหานอายุสามสิบหกบอกว่าเสาไฟฟ้ามันมีอยู่สี่ต้นที่อยู่กลางถนน คือเดิมเนี่ยค่ะจะอยู่ริมถนนและถนนตรงนี้เป็นลูกรัง ครับ อืม
เลนเดียว มีคูน้ำเลียบกับลูกรัง เดิมทีจะมีแค่รถจักรยานยนต์เข้าออก รถใหญ่ไม่สามารถสัญจรไปมาได้ ก็เลยมีการปรับปรุงถนนให้มันดีขึ้น สร้างถนนคอนกรีตแทนถนนลูกรัง ทำมาได้ สี่ห้า เดือนแล้วอะค่ะ
หมายความว่าตอนแรกเสาอ่ะมันอยู่ริมพอดีอ่าแต่พอขยายถนนไปเสามันยังอยู่ที่เดิมมันก็เลยมาอยู่ตรงกลางเฉยเลยตอนแรกเนี่ยมันก็เป็นถนนแบบเนี้ยพยายามจะทำถนนใหม่ตอนเนี้ยอยู่ระหว่างขั้นตอนการย้ายเสาไฟฟ้าค่ะครับก็ได้นำเสาไฟต้นใหม่สี่ต้นมาริมถนนแล้วรอเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าบางพลีมาย้ายต้นเดิม

เขาบอกว่าวันนี้มาลงเสาเสร็จพรุ่งนี้ก็จะมีทีมงานทีมงานเขามาร้อยสายไฟ ร้อยอะไรเสร็จแล้วก็ มายกเสาวันที่สามก็ประมาณสาม ส่วนชาวบ้านในพื้นที่นะคะนางนวลจิราอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีบอกว่าซื้อที่ดินตรงนี้มาสามสิบปีแล้วแต่เพิ่งมาอยู่ได้สิบห้าปีก่อนหน้านี้เวลาฝนตกหนักน้ำท่วมตลอดเลยค่ะพอสร้างถนน
มีท่อระบายน้ำก็ไม่ เจอปัญหา น้ำท่วมแล้ว ก่อนหน้านี้เป็นถนนแคบๆเลนเดียวใช่ไหมคะวิ่งได้แค่รถจักรยานยนต์ ตอนนี้มันสวนเลนได้ละก็ไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรคุณป้าก็เลยบอกว่า ก็ อย่าเพิ่งวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยเสาไฟ มัน ไม่ได้อยู่ กลาง ถนนตั้งแต่แรกเพิ่งมาอยู่ได้ไม่เท่าไหร่เพราะว่าขยายถนน เสวัสดี ค่ะ ครับ อืมหลังคะตรงเนี้ ยในซอยเนี้ยแล้ว รถยนต์ผ่านได้ไหมคะคุณอาจิตค่ะที่เป็นประตูแดนถนนตรงเนี้ยค่ะของอาขากำลัง จะย้าย ออกไปแล้วค่ะ
ซอยนี้เป็นซอยสุดท้ายที่ทำ
วันนี้เขาก็เริ่มเอามาปักให้แล้ว
ตอนนี้ เอ่อพอทำถนนเนี่ย

กลาง วันนี้เขาก็เริ่มมามาปักให้แล้วพอดีไทยรัฐมาพอดี ค่ะ
ดีค่ะสะดวกสบายขึ้นเยอะ

มันลำบากพอน้ำท่วม

มันก็ค่อยดีขึ้นค่อยดีขึ้น

เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะการไฟฟ้าบางพลี
จะมาแก้ไขให้โดยด่วนค่ะ

คนนอกพื้นที่อาจจะแบบเห็นแล้วตกใจอะไรแบบนี้

มันก็เลยมีเสาไฟเดิมที่อยู่ตรงนี้

ก็เป็นถนนเรียบแล้วประมาณอย่างนั้น